คุณผู้ชมคะมาว่ากันด้วยเรื่องของการรับประทานอาหารแล้วเจอสิ่งไม่พึงประสงค์นะคะ
เรื่องแรกเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหมือนึงกินมือนึงต้องปัดแมลงวันไปด้วย อย่างนั้นเลยเหรอ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาบอกว่าไปกินร้านอาหารที่เป็นร้านส้มตำอะนะคะ
แต่ก็มีอาหารอย่างอื่นด้วยแถวรามอินทาแล้วก็สั่งอาหารเยอะเข้าไปกันเยอะโต๊ะยาวเลยค่ะ
ปรากฏว่าโอ้โหพออาหารมาสิ่งที่ตามมากับอาหารคือแมลงวันเยอะมาก
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห
จานเอ่ยอะไรเอ่ยเขาก็ต้องเอามือปัดแมลงวันแบบนี้นี่เห็นไหม
คือปกติถ้าเราเจอก็สักตัวสองตัวนะ ใช่และประเด็นก็คือพอบอกกับทางร้านเนี่ย
ทางร้านเขาก็เอาเหมือนกับไม้ดักจับแมลงวันมาวางไว้บนโต๊ะเหมือนกับมันเป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีแมลงวันแบบนี้
นี่แล้วตัวมันใหญ่ด้วยนะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือกินแทบไม่ได้คนโพสต์บอกแบบนี้นะ
คือมือนึงกินมือนึงต้องปัดแมลงวันจนไม่กินเลยก็แล้วกันเนี่ย มีทั่วถึงเท่าเทียมทั้งโต๊ะ

จองโต๊ะไปนั่งกินอาหารแถวรามอินทราจองไว้สี่สิบที่
พอไปถึงพนักงานก็บอกว่ามานั่งโต๊ะนี้นะ
สักพักอาหารมาแมลงวันก็มาแล้วมันมาเยอะมาก
ผู้โพสต์บอกว่ามันถือว่าเป็นการกินอาหารที่แย่ที่สุด
เท่าที่เคยไปกินอาหารตามร้านอาหารมาเลยค่ะ
แมลงวันเยอะจริงสักพักเอาที่ดักแมลงวันมาวางบนโต๊ะอาหารเลย
ไม่มีคำขอโทษจากทางร้านเลย
เรียกผู้จัดการมาคุยก็โอ้โหอันนี้ที่ดักแมงวันไง
เอามาแก้ปัญหามันจะได้มาติดตรงเหนียวตรงนี้
แล้วพอมันมาติดเยอะแบบนี้ใครจะกล้ากินจานข้างกินไหมล่ะ

เนี่ยหน้าหน้าโต๊ะเราเลยเนี่ยฮะ
แต่ผู้จัดการร้านเขาบอกว่าแมลงวันมันก็ปกติ
คือลูกค้าคนอื่นเขาก็ ไปนั่งในห้องแอร์เขาก็ไปนั่งด้านใน นี่ กอง
ก็คุณเลือกนั่งด้านนอกเองมันก็เลยมีแมลงวัน

ผู้จัดการร้านก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวลดให้สิบเปอร์เซ็นต์
คนโพสต์บอกว่ากินอาหารไม่ได้เป็นครึ่งหนึ่งเลย
รับผิดชอบแค่นี้เองเหรอไม่ได้ต้องการส่วนลด
แค่อยากจะให้รับผิดชอบคำขอโทษยังไม่มีเลย
ก็เลยมีการโพสต์เอาไว้แล้วก็ฝากให้คนช่วยกันแชร์นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เห็นโพสต์นี้ก็เลยไปตรวจสอบให้
น่ากลัวไอ้ตรงที่ดักจับแมลงวันนี่แหละ

ใช่ค่ะถ้าเราไปนั่งกินอาหารแล้วเจอแบบนี้

เจ้าของโพสต์ก็คือนายสุวินเสือเจริญนะคะเขาเล่าให้ฟังนะคะ
ก็ตามที่โพสต์ไปนั่นแหละค่ะเขาบอกว่าสั่งอาหารตอนแรกเนี่ยห้าชุด
ละประมาณสิบห้าอย่างช่วงแรกพออาหารมาสักสองสามอย่าง
แมลงวันก็เริ่มมาเลยนะคะตอนแรกแรกยังพอกินได้
แต่พออาหารจานที่สี่จานที่ห้าจานที่หกตามมามันไม่ไหวแล้ว
หนึ่งกินมือหนึ่งปัดแมลงวันสุดท้ายต้องตามพนักงานของร้าน
พนักงานของร้านก็เอากระดาษดักแมลงวันมาวางบนโต๊ะ
แล้วแมลงวันมันก็ไปเกาะอยู่ในกระดาษนั้นเยอะมากอะค่ะสุดท้ายก็เลยขอคุยกับ
ผู้จัดการร้านหน่อยได้ไหม กว่าผู้จัดการร้านจะมาคุยด้วยเป็นชั่วโมงนะคะ
จนเขาต้องเอากระดาษที่มีแมลงวันมาเกาะเยอะเดินถือไปที่แคชเชียร์
ผู้จัดการร้านถึงจะเข้ามาคุยแล้วก็พูดอย่างที่บอกไปว่าก็เลือกนั่งด้านนอกเอง
ไม่ได้ต้องการส่วนลดไม่ได้ต้องการเงิน แค่ติดใจในเรื่องของการให้บริการ ครับ
และวิธีการแก้ปัญหาของทางร้าน
คือจากนี้นะคะก็จะยังไปใช้บริการสาขาที่ไปเป็นประจำ

แต่สาขานี้ค่ะสาขาที่เกิดเรื่องอะค่ะ
ขอไม่ไปแล้วดีกว่า ผมสั่งมาทั้งหมดห้าชุดนะครับ มันก็จะมีชุดที่หมด แล้วก็ชุดที่ไม่หมดก็ตามในคลิปนะครับ แล้วพอจานที่สี่จานที่ห้ามา แมลงวันมันก็เริ่มตามมา
ได้อยู่ไหมก็ยังทานได้อยู่ฮะแต่ว่าแมลงวันมันก็จะเริ่มเยอะขึ้น
ทีนี้พอจานที่เจ็ดจานที่แปดมาแมลงวันเริ่มถาโถมเข้ามาจนนั่งกินไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ว่าไม่เชิงว่านั่งกินไม่ได้ฮะน้องคนไหนที่เขายังเสียดายอยู่
เขาก็ยังกินอยู่แต่ส่วนตัวผมผมเลิกกินตั้งแต่เมนูที่สี่มาแล้ว
คือมันกินไม่ได้แมลงวันมันมาเราก็จะต้องปัดแมลงวันอย่างนี้ตลอด
มือหนึ่งกินมือหนึ่งปัดแมลงวันผมก็เลยถามพนักงานบริการไป
บอกว่า มีวิธีจัดการแมลงวันไหมน้องตอบว่าใช้พัดลมเป่าเอาครับ
ผมก็อะเอาพัดลมมาให้พี่หน่อยสรุปก็ไม่ได้พัดลมนะ
สักพักน้องมีพนักงานสามคนเดินมา ก็ถือกระดาษกาวของที่ดักแมลงวันมาให้
ผมบอกว่าให้ให้เอามาทำอะไรน้องบอกว่าเอาเอามาดักแมลงวันครับพี่
วางไว้บนโต๊ะได้เลยทำไมพนักงานของคุณถึงพูดจากับผมอย่างนั้น
แล้วทำไมมองเรื่องผมมองอย่างนี้นะเรื่องแมลงวันครับ
เป็นหลักเลยว่าทำไมทุกคนถึงมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา นี่นะคะ
คือลูกค้าก็มองว่ามันเป็นเรื่องของสุขอนามัยในการรับประทานอาหารนะคะ
มันก็ไม่ควรจะมีแมลงวันมาเยอะขนาดนี้ทีนี้ฟังทางร้านชี้แจงกันหน่อยดีไหมคะ
ผู้ช่วยผู้จัดการร้านค่ะนายกองแพงสนแจ้ง
ก็บอกว่าลูกค้าที่เข้ามาในร้านเนี่ยโทรมาจองสี่สิบที่
ทางร้านก็ถามแล้วว่าจะนั่งตรงไหนโซนด้านในที่เป็นห้องแอร์หรือว่าริมน้ำต้องนั่งด้านนอก
ลูกค้าก็เลือกนั่งริมน้ำที่อยู่ด้านนอกนะคะทางร้านบอกว่าห้าโมงเย็น
เป็นช่วงที่แมลงวันเยอะทางร้านก็เสนอว่าย้ายที่นั่งไหม
แต่ลูกค้าบอกว่าถ้าย้ายขอให้ทางร้านทำอาหารให้ใหม่ได้ไหม
พนักงานไม่สามารถตัดสินใจได้มันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ตามในคลิป
ครับผู้ช่วยผู้จัดการร้านบอกว่าร้านนี้เปิดมาเจ็ดปี
มีลูกค้าประจำที่เข้าใจปัญหาแมลงวันยอมรับว่ามันมีมาตลอด
โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนทำเลร้านอยู่ริมคลองคลองโคคราม
ก็จะมีเศษอาหารลอยมาตามน้ำแมลงวันมันก็มีตลอด
แมลงวันมันมาตลอดเนี่ยค่ะคลองตรงนี้ค่ะ
แล้วก็เป็นช่วงแมลงวันเยอะพอดีทางร้านบอกนะคะ ก็พยายามจะแก้ปัญหาให้อยู่เมื่อวานลูกค้าสี่สิบที่ก็เลยไม่สามารถจัดการเรื่องแมลงวันได้ดี ครับ
พอทำได้ก็แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอากระดาษที่มีกาวดักแมลงวันไปวางเอาไว้ให้แทน
สำหรับผู้จัดการร้านตามคลิปที่บอกว่า
รอนานเป็นชั่วโมงกว่าจะมาคุยด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
ก็ถูกพักงานไปแล้วนะคะเบื้องต้นทางร้านก็เลยบอกว่าทางร้านขอโทษ
ขอโอกาสหน่อยก็แล้วกันเพราะตอนนี้กำลังแก้ไขปัญหาเรื่องแมลงวันอยู่จริง
ให้บริษัทกำจัดแมลงเข้ามาจัดการแต่ถ้ายังไม่ดีขึ้น
ก็จะปิดโซนพื้นที่ด้านนอกเป็นบางเวลาโดยเฉพาะเวลาที่แมลงวันมันเยอะ
ให้นั่งกินแต่โซนด้านในห้องแอร์ก็พอ ครับ
เราก็แนะนำพี่เขาแล้วนะว่า ให้ย้ายเข้าห้องแอร์ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่พี่เขาบอกว่าถ้าย้ายเข้าห้องแอร์เปลี่ยนกับข้าวให้พี่
ใหม่หมดไหมอะไรอย่างเงี้ยโดยทางเด็กก็ไม่กล้า ปฏิเสธ
กล้าตัดสินใจว่าจะย้ายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยนึกได้ว่าเออ
เรามีกาวดักแมงวันนี่ก็เอามาให้พี่เขานะครับ
พี่เขาก็ดักแมงวันดักแมงวันแล้วเหตุการณ์มันก็
อย่างที่เห็นนั่นแหละครับอย่างที่ลงภาพกันไปนะ
ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือทางเราก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้ว
ใช่ครับผมก็คือขอโทษแล้วนะครับขอโทษแล้วอะไรแล้วก็
ก็ยังมีเพจมีอะไรตามมาอย่างนี้เราก็สุดวิสัยอะเนอะ
เราก็ทำตามความเป็นจริงอะเพราะว่าของเรามันก็ติดคลองกอทมอยู่แล้ว
เป็นช่วงที่แมลงวันมันมีแต่ไม่นึกว่ามันจะมีเยอะ
วันนี้เราก็พยายามอยู่นะครับทำความสะอาดอะไรเราก็ช่วยกันอยู่
อ่ามียาพ่นยาฉีดอะไรเราก็ทำเอาเอาจนเด็กคือมันจะมีภาพที่เรา
ทำงานกันเป็นกลุ่มอยู่นะครับไปลอกคลองไปฉีดแมลงแมลงวันอะไรอย่างนี้
ทางร้านก็เลยบอกว่าถึงแม้ว่าโต๊ะด้านนอกริมคลองแมลงวันจะเยอะในช่วงเวลานี้
แต่ครัวผมสะอาดนะครับมาดูในครัวกันหน่อยไหม
ก็เลยพาทีมข่าวไปดูในครัวนะคะทางร้านบอกว่าเขาก็จัดสรรแบ่งโซนเป็นระเบียบนะ
ในครัวไม่มีแมลงวันนะก็อยากจะให้มั่นใจว่าทางร้านรักษาความสะอาดครัวอยู่เสมอ
ทำอาหารสดใหม่ทุกจาน นี่ค่ะ อืมอ้าวเราก็ไปตรวจสอบให้ทั้งสองด้านนะฮะ ใช่ค่ะ